เรียกว่าเหล่าสไนเปอร์อันนี้เป็นคำเรียกแฟนคลับนะคะ

อยากจะบอกว่าคือหลายคนบอกว่ามันผ่านไม่กี่เดือนเอง
แต่คุณผู้ชมคะครั้งนี้สามหนุ่มค่ะต้องใช้คำนี้ค่ะ

ฟังกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้โ ห เพ ลงใช้เบอร์เดิม
ยุค เก้าสิบ ผสมกับ

โลแกรมนี่เห็นไหมคะคุณผู้ชม
รียกได้ว่าเรียกเสียงกรี๊ดสนั่นคือจะบอกว่าเมื่อวาน
นี่คนไปดูเยอะมากนะคะแล้วก็ได้

ก็คือครั้งนี้ถูกใจเหล่าสไนเปอร์แล้วก็แฟนคลับจริงเลยล่ะ

คือเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่ประทับใจทุกครั้ง
ถึงแม้ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าจะจัดต่อเนื่องกันแบบไม่กี่เดือน
แต่ก็มีความแบบประหลาดใจความเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นแล้วอิ่มอกอิ่มใจกันตลอด